คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
โจวัยสิบเจ็ดปีไปขโมยทุเรียน

แต่ท้ายที่สุดนะฮะตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดครับ
นี่ฮะเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี
จังหวัดปราจีนบุรีควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
หลังจากร่วมกับพวกก่อเหตุขโมยทุเรียนจากแผงค้า
ของนางกรมอินทวงในพื้นที่ตำบลโคกปีบ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
และในระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ยกมือไหว้ขอโทษเจ้าของแผงทุเรียน
ซึ่งเจ้าของแผงทุเรียนก็บอกกับผู้ต้องหาบอกว่า
หากพ้นโทษแล้วก็ให้มาหาที่ร้านนะ

เจ้าของแผงบอกโอ้ก็ถ้าเด็กมันสำนึกนะ

แล้วก็เด็กเขาก็ร้องไห้
แล้วก็เจ้าของร้านเขาก็ร้องไห้ด้วยความสงสารด้วยนะ

จริงแล้วไม่อยากจะเอาผิดกับเด็กคนนี้หรอก
แต่ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ
ไม่คิดจะเอาอะไรไม่เอาโทษเขาเนาะ ใจไม่อยากเอาโทษแล้วก็สงสารเขาด้วย แต่นี้ถ้าไม่แจ้งความเขาก็ต้องมาทำอีกอะ ถือว่าให้เขาไปปรับปรุงตัวเนาะ ค่ะ นี่แหละเจ้าของร้านบอกสำนึกผิดไปแล้วนะ
ก็อยากจะให้ปรับปรุงตัวอยากให้โอกาสให้
ให้นะอยากให้สังคมให้โอกาสนะครับ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาเยาวชนคนนี้ก็รับสาภาพ
จากนายสายชนกิจบรรหารผู้ต้องหาอีกคนที่ยังหลบหนี

จากนั้นพอขโมยได้ก็นำไปที่บ้านของนายสายชน
ก่อนที่นายสายชนจะนำทุเรียนไปแลกกับยาบ้า
แล้วนำยาบ้ามาแบ่งให้เยาวชนวัยสิบเจ็ด ห้าเม็ด
ซึ่งตัวเยาวชนวัยสิบเจ็ดเองก็ไม่ทราบว่านายสายชนเนี่ย
แลกยาบ้ามาจำนวนเท่าใดนะครับ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะขออนุมัติหมายจับนายสายชน
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็ขยายไปถึงเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ด้วยนะครับ